เอาล่ะสุภาพสตรีที่อยากจะมีรักแร้ขาว
แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์มาทารักแร้แล้วซื้อมาทางเน็ต
ผู้หญิงคนนี้นะครับอาจจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับท่านได้
ซื้อมาจากออนไลน์ครับตอนนี้เป็นฝีแล้วฮะ
เป็นฝีแล้วปรากฏว่าแพ้สารประหลอด
ผ่าตัดได้แต่เย็บไม่ได้เพราะมันอยู่ตรงรักแร้ มันรอย
ผู้หญิงนะครับโพสต์เฟซบุ๊คเล่าประสบการณ์นะครับ
แพ้ครีมทารักแร้ขาวที่ซื้อมาทางออนไลน์
ใช้ต่อเนื่องเกือบสิบกระปุกแต่พอหมดครับ
ไปซื้อยี่ห้ออื่นปั๊บกลายเป็นว่าทาไปสองสามวัน
เอ๊ะทำไมเจ็บรักแล้วว่ะทำไมบวมว่ะทำไมแดงว่ะ
ตอนแรกคิดว่าเพราะถอนขนรักแร้หรือเปล่า
ก็เลยไปหาหมอหมอบอกคุณเป็นฝีนะนี่คุณแพ้สารประหลอดนะ
รอบแรกครับหมอกรีดเอาหนองออกโอ้โหจากรักแร้จะเจ็บแค่ไหน
เธอบอกว่าเจ็บแล้วทรมานมาก ร้องไห้
ผ่านไปสามวันหนองยังไม่หมดคุณผู้ชมคุณวราพร
หมอเลยผ่าตัดแล้วรอบนี้มันต้องแบบคว้านสิครับถ้าเป็นหนอง
แล้วออกไม่หมดน่ะนะฮะโอ้โหเป็นแผลกว้างครับ
คราวนี้เนี่ยแผลเปิดอยู่อย่างที่เห็นผู้หญิงคนนี้ยอมรับว่า
ครีมทารักแร้ขาวใช้งานดีจริงทาแล้วขาวจริงแล้วไม่ค่อยมีกลิ่นตัวด้วย
แต่ทาแล้วเป็นแบบนี้ตอนนี้นะฮะเจ้าของครีมติดต่อมาชดใช้
ค่าเสียหายเท่าไหร่กันล่ะครับที่ชดใช้เนี่ย
ก็คือเหมือนเราเปลี่ยนตัวค่ะอะไรพวกนี้เหมือนเราเปลี่ยน
แล้วก็เดี๋ยวพอของมาก็ค่อยมาซื้อใช้เหมือนเดิม
เก็บกระปุกไว้ว่าจะกะจะทำรีวิวว่าเออใช้ประมาณเท่านี้
จักรแร้ดีขึ้นนะจะเอามาขายนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ทันได้ขาย

ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะคุณผู้ชม
บางทีมันแย่ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ
ต้องการให้รักแร้ขาวแต่ว่ากลายเป็นฝีไปแบบนี้นะคะ
ติดต่อมาจะให้หมื่นเดียวเองนะครับ